แรกต้องขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มา
วันนี้นะครับก็ วันนี้ตื่นเต้นกว่างาน

วันนี้เราได้เชิญเพื่อน แล้วก็เชิญคนมาเยอะกว่า อืม
ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นกว่ากว่าวันนั้นอีก อืม

พิธีช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีที่หลายพิธีเหมือนกัน
แต่วันนั้นน่ะไม่ตื่นเต้นเท่าวันนี้เหมือนกัน เออ

มาถึงยังไม่ค่อยตื่นเต้น แต่พอลงมาเนี่ยตื่นเต้นแล้ว

อย่างที่บอกว่ามาถึงยังไม่ตื่นเต้น
อย่างทีมงานวันนี้ที่เราจัดออกแบบต่างๆซุ้มเป็นยังไงคะ อ่า
ให้ให้น้องนายเป็นคน เอ่อเลือกดีไซน์นะครับ
เป็นสีขาวๆเอาไว้ก่อนโทนขาว
แต่นอกจากนั้นก็คือให้น้องนายเขาเป็นคน เลือก เลือก

เยอะๆ มีรูปมีแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมค่ะอย่างดอกไม้เองเป็นดอกไม้ที่เราชอบด้วย
ไม่มั่นใจเลยครับเพราะว่าก็แจกการ์ดไปพอประมาณแล้วก็

ไม่ต้องส่งการ์ดก็ทางไลน์ก็ได้
มีบางคนมาไม่ได้ มีบางคนชวนเพื่อนคือกะกะไม่ถูกเลยจริงๆ
แต่ก็พร้อมที่จะรับทุกคนเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าทุกคนที่มาในงานวันนี้

คนที่เราสนิทนะคนที่เราอยากให้มาเอ่ออยู่ในงานในวันดีๆของเราครับ
ทั้งคู่ได้ลองใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะทางด้าน
ความรู้สึกหรือการแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ ไม่ก่อน
ก็คือการปรับเปลี่ยนมันก็คือต้องมีมีบ้างนะคะ

ถือว่าเรือนหอก็ย้ายเข้าไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง

ช่วงหลังนี้ก็ต้องบอกว่าเจอกันน้อย มันก็มีเวลาให้คิดถึงกัน
เปลี่ยนตามค่ะ ตรงนี้

น้อง นาย อืมโอ เคไหมคะน้องนายโอเคไหมคะกับ การที่ต้องแบบจัดระเบียบตัวเองใหม่อะไรเงี้ย โอเค
ค่ะ เพราะว่าเราเริ่มที่จะใช้ชีวิตคู่แล้ว
เราไม่ได้แบบเป็นตัวคนเดียวเหมือนตอนแรกแล้ว
ไม่ได้เป็นเด็กแบบเป็นเด็กน้อยของคุณพ่อคุณแม่แล้ว

ว่าแบบอนาคตเรา ได้ ใช้ชีวิตคู่ เอ่อเริ่ม ดูแล พี่เคลลี่ยังไงดีคะมีอาหารมื้อแรกไปทำไปหรือยังมีอะไรบ้างยังไงดูแล อ๋อ
แต่โชคดีนะครับ เพราะว่าบ้านน่ะก็จะอยู่ติดกับบ้านใหญ่
มีคุณ ปู่คุณย่ามีคุณพ่อคุณแม่ ค่ะ
ลุงอยู่อ่าคุณแม่ก็ชอบแบบ
ไม่ไม่ทำอาหารก็ซื้ออาหารมาให้
ก็จะมีอาหารให้ตลอดเวลา
ก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนได้ใช้ชีวิตกับอยู่กับครอบครัว
เพราะว่าต้องบอกว่าผม อยู่อเมริกา
ผมใช้ชีวิตตัวคนเดียวมาประมาณตั้งแต่สิบแปด
เหมือนสไตล์ฝรั่งอะเนาะเราก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัว
พอได้มาอยู่ครั้งนี้เหมือนเราเรา
ก็เลยรู้สึกอบอุ่นมากนะครับรู้สึกดีมาก
ต้องบอกว่าตื่นขึ้นมาไม่ค่อยได้เจอหน้าเลย
ถ่ายละครก่อนผม อ่า
แต่ ดีครับตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้เจอน้องนาย
พอดีเดินลงมามีอาหารให้ทาน

พอตื่นมาแล้วมีกับข้าวอยู่ที่โต๊ะเราก็เอ้ยแปลก
ยังไงดีเราเราต้องอยู่ทางเวลาเราก็ต้องอาจจะต้องจัดเวลาเผื่อนิดนึง
เพราะปกติเราไม่ค่อยได้ทานข้าวที่บ้านนะครับ เออ
มันก็ต้องใช้เวลากับที่บ้านมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอยู่บ้านมากขึ้น
แต่ดีครับกลายเป็นกลายเป็นอยากอยากใช้เวลาผมเข้าใจแล้วว่า
ทำไมเพื่อนๆที่ ได้แต่งงานมีครอบครัวมีบ้านชอบชวนไปที่บ้าน
เฮ้ยมามานั่งที่บ้านพอเราโสดแล้วก็ไม่อยากไปอะจะไปข้าง นอกเออ
แต่ทีนี้พอเราอยู่กับบ้านเราก็อยากอยู่กับบ้าน

แสดงว่าภรรยาเรามีเสน่ห์ดึงดูดในการแบบให้อยู่บ้านมากขึ้น
ภรรยาผมสวยครับ นิสัยดีด้วย อ่า

แต่จริงผมโดยผมเองอย่างที่บอกผมโตมานอกผมก็ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง
เช่นล้างจานผมก็ชอบล้างจานของตัวเองรีดผ้าอะไรเงี้ยคือผมชอบทำเอง
ผมก็ไม่ไม่ค่อยถนัดที่จะให้คนอื่นทำให้ครับ อ่าก็มีบางอย่างที่ก็ อืม
เราก็ช่วยๆกันนะครับ อืมอย่างทั้งคู่มีแบบให้คำมั่นสัญญาอะไรกันยังไงบ้างไหมคะหรือว่าเรื่องคำพูดเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้น
พี่เคลลี่เคยสัญญาใช่ไหมตอนขอแต่งงาน

วันงานมั่นก็สัญญา ก็สัญญา
ก็คือเราก็ เราคิดว่า คำพูดอะมันก็ส่วนหนึ่งแต่การกระทำการ
ที่เราแสดงให้น้องเขาเห็นว่าเราจะดูแลเขาเราเราจะรักเขาและดูแลเขาให้ดีที่สุด
ตลอดชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาเห็นทุกวัน
มันก็อาจจะมีบางวันบ้างที่เราอาจจะหงุดหงิดมีทะเลาะกันแต่ก็น้อยอะครับ
แต่พูดพูดไปก็ส่วนหนึ่งแต่ผมก็พยายามจะให้น้องเขาเห็นว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่ว่าให้เขาทำนู่นทำนี่ให้เราแต่เราจะเป็นฝ่ายที่อยากทำให้เขามากกว่า
อืมน้องนายล่ะคะจุดเรียกว่าจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่อันนี้เป็นแบบว่ามีคุณสามีข้างๆแล้ว
ก็รู้สึกดีค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นผู้นำแล้วหนูจะเป็นผู้ตามมากกว่า
เออ เชื่อฟังพี่เคลลี่ทุกอย่าง ค่ะ

อย่างชุดวันนี้ค่ะ เลือกกันมายังไงบ้างคะ?
ชุดก็นายก็อ่ามีแบบที่เราชอบอย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้พี่โอช่วยดีไซน์ออกมา

สูงเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย เปิด อื

เราได้เอ่อรู้สึกว่าเราจะไปอิตาลีกับสวิตเซอร์

ก็อยากไป ที่พี่เคลลี่เคยอยู่อเมริกาค่ะ
อ๋อ คืออยากจะไปที่ที่พี่คริสไม่ได้อยู่ เลย เพ่ ราะอะไรอะครับต้องไปที่ อืมใช

ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงบ้างเป็นสถานที่แบบไหน
ค่ะ ทายาทแผนไว้ยังไงบ้างคะ เออ ทายาท กำหนดไว้ยังไง
ก็อยากคือคุยกันไว้ในระดับหนึ่งอะครับ
อย่างที่บอกว่าต้องรอของเรื่องละคร

แต่ก็เราเป็นห่วงของเรื่องการเรื่องสุขภาพ
นะฮะเพราะว่าการถ่ายละครมันหนัก

ถ้าเรื่องของการที่เราพร้อมที่จะมีมีน้องนะครับ

ผมว่าหลังจากงานวันนี้ทุกอย่างก็คือลงตัวแล้ว
คือต้องบอกว่าพอทำงานเช้าที่เราจัดงานเช้ามา
ก็เหมือนแต่งไปแล้วในระดับหนึ่ง ค่ะ

พอถึงงานวันนี้วันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนได้แต่งแต่งจริง ๆ
หลังจากงานวันนี้เราก็คงจะเนี่ย
ลุยลุยเรื่องปั๊มเลยใช่ไหม เออ

อะอย่าง เดี๋ยวต้องขอดูเวลาก่อนนะครับ เออว่า

น้องนาย คือเราเรา มีเปอร์เซ็นต์ นายอยากได้ลูกแฝด